คุณผู้ชมคะข่าวนี้ที่จะเล่าให้ฟังเนี่ยไม่แน่ใจว่าคุณป้าที่เป็นผู้โดยสารเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า
คือจริงมันมีเหตุการณ์ก่อนหน้าแต่เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะ
คลิปที่มันเป็นประเด็นเนี่ยมันเป็นเพราะว่าคุณป้าคนนี้จูงมือตำรวจไปเลย
ไปที่ตู้ขายตัวรถโดยสารแล้วก็ต่อว่าพนักงานอยู่เลยเนี่ย
ฉันซื้อตัวรถโดยสารทำไมฉันไม่ได้ขึ้นรถ
พนักงานจะต้องบอกว่าพี่ครับพี่ครับพี่ใจเย็นก่อน
แล้วเขาชี้แจงเหตุผลว่ายังไงเอาเดี๋ยวฟังในคลิปพร้อมกันค่ะ
เดี๋ยวพี่ฟังผมก่อนนะครับพี่อ่า พี่ซื้อรถบ่ายสามนะครับ พี่ว่าจะไปเก็บของ ผมแจ้งผมอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ฟังผมก่อน เดี๋ยวพี่ฟังก่อน พี่ ผมแจ้งพี่ว่าพี่ต้องมารอรถก่อน ยี่สิบ นาทีนะครับ อ่า อันนี้คือพี่มาสายถูกต้องไหมครับ ใช่ ใช่ ใช่
นั่นแหละพี่มาสายกี่ชั่วโมงครับ
ถ้าพี่มาไม่ทันก็คือสละสิทธิ์นะครับพี่
ไม่ได้สละสิทธิ์เพราะตอนคุณโทรในโทรศัพท์ฉันบอกว่าขอรอบสี่ทุ่มนะคะ นี่ โทรโชว์อยู่ค่ะ สี่ทุ่ม สี่ทุ่มพี่
ครึ่งชั่วโมงสุดท้ายขอไปสี่ทุ่ม
คุณทัศนัยเวลาไปขึ้นรถโดยสารไปขึ้นรถไฟไปขึ้นเครื่องบิน

ใช่ แต่ว่าเนี่ยเหตุการณ์นี้ ใช่ไหม
มันเกิดขึ้นที่จุดขายตัวโดยสารของรถทัวร์สายมุกดาหารระยองค่ะ
ของบริษัทรถรุ่งเรืองมุกดาหาร
คืออยู่ในสถานีขนส่งของอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำแหละ
ช่วงวันที่ยี่สิบธันวาคมที่ผ่านมาเห็นไหม
ตำรวจยืนอยู่ข้างป้าเลยป้าจูมือ
คุณตำรวจไปที่ตู้ขายรถโดยสารตู้ขายตั๋วรถโดยสาร
แล้วคุณป้าเนี่ยแกไปซื้อตัวรถทัวร์ตอนเที่ยงกว่า
ป้าบอกนะเดี๋ยวป้าจะจองตัวเที่ยวบ่ายสามโมง
แล้วป้าแกก็บอกว่าต้องไปเก็บของก่อนถูกไหม

แต่ทีนี้พอถึงเวลารถออกนะคุณผู้ชม
บ่ายสามป้ายังไม่มาเลย
พนักงานประจำบริษัทก็เลยโทรตามป้าด้วยค่ะ
คือกลัวผู้โดยสารจะตกรถไง
โทรไปตามแล้วป้าบอกว่าวินยังไม่มารับฉันเลย

หลังจากนั้นนะทางบริษัทรถทัวร์โทรตามป้าอีกสามรอบ
แล้วก็ให้รถจอดรอป้าอีกยี่สิบนาที

สุดท้ายเนี่ยผู้โดยสารคนอื่นก็อยู่บนรถทัวร์ด้วย

รอแล้วเขาก็เลยต้องให้รถออกไปก่อน

กลัวว่าผู้โดยสารคนอื่นเขาจะเสียเวลา
แต่ทีนี้ พอรถออกไป
ก็คิดว่าป้าจะมาถึงช้าแล้วก็ซื้อตัวใหม่

แต่ว่าป้าเนี่ยคือพาตำรวจมาค่ะ
โวยวายกับพนักงานขายตั๋วเลย
เนี่ยพนักงานโกงเงินฉัน
เพราะว่าป้าซื้อตัวไปแล้วแต่ดูสิไม่ได้ขึ้นรถ
ซึ่งพนักงานก็บอกว่าพี่พี่ใจเย็นนะ
พี่มาช้าพี่ซื้อรอบบ่ายสามใช่ไหมล่ะ
แต่ว่าพี่มาช้าเกือบครึ่งชั่วโมง

ป้าบอกว่าดูในโทรศัพท์สิเนี่ย
โทรขอเปลี่ยนตัวเนี่ยเปลี่ยนไปตอนสี่ทุ่ม
พนักงานบอกว่าอ๋อตอนที่พี่โทรเปลี่ยนตัวเนี่ย
เป็นการขอเปลี่ยนหลังจากที่รถมันออกไปแล้ว
ไม่ได้โทรขอเปลี่ยนก่อนรถจะออก

ตัวบ่ายสามแปลว่าคุณป้าสละสิทธิ์แล้ว
แต่ถ้าเกิดว่าป้าจะเปลี่ยนมันเปลี่ยนไม่ได้
คือถ้าเกิดเปลี่ยนต้องเปลี่ยนก่อนเวลารถออก ใช่ครับ
แต่ถ้าจะมาเปลี่ยนหลังเวลารถออกนี้ไม่ได้

ไม่รู้เพราะว่าป้าเขาก็ยังไม่เข้าใจ
ป้าบอกก็ป้าไม่มีเงินอะป้ามีแค่ร้อยห้าสิบอะ

แล้วทีนี้พนักงานก็บอกว่าไม่ได้

ตอนนี้ข้อมูลมันก็เข้าระบบไปหมดแล้ว
ป้าเลยบอกว่าป้าก็ไม่ยอมเหมือนกัน
ไปแจ้งความเลยค่ะลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐาน
แล้วก็ขอความเห็นใจจากบริษัทรถ
ป้าบอกว่าป้าเนี่ยก็แค่อยากให้เห็นใจกันบ้าง
ป้าขอตังค์ที่จ่ายค่าตั๋วไปแล้วแล้วป้าไม่ได้เดินทางไปกับรถ
ขอคืนได้ไหมล่ะก็แค่นี้เอง
สุดท้ายค่ะ บริษัทคุยกับป้าแล้ว เข้าใจกันแล้ว อืม
แต่ก็ไม่รู้ไม่ได้บอกมานะว่าไอ้เข้าใจกันแล้วคือ
ว่าให้คืนเต็มจำนวนหรือเปล่า หรือเปล่า
หรือให้คุณป้าเขาเดินทางรอบสี่ทุ่ม

แต่ตามปกติก็ต้องไปให้ทันไม่ทันก็คือตกรถตกเครื่องกันไป